ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
สวัสดีที่กลับมามวยไทยไฟเตอร์นี่คือเวลาแรก
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
คนนี้มาจากอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ สิบห้า ไฟต์ครับ

คนนี้มาจากอำเภอพยัคฆ์ภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
คนนี้ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง ไฟต์ชนะ หกสิบแปด ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ สามสิบ ไฟต์ครับ

ธนูศึกเล็กออกขวัญเมือง ห้าสิบหก กิโลกรัม

ในพิกัด ห้าสิบหก กับ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
ทางด้านนักชกรุ่นน้องครับคชสารส.
บุญจันทร์ครับในมุมน้ำเงินครับ
นายธีรพงศ์ทองดีครับจากบ้านแท่นชัย
ภูมิ สิบเก้า ปี ล่าสุดมาชนะคะแนน
หลวงสทเล็กภูเก็ตครับที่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

ครั้งล่าสุดนั้นเบียดกับฝนหลวงต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดุเดือดเหลือเกินครับ
ธนูศึกเล็กหรือว่าชื่อเดิมนั่นชื่อจอนนี่ครับ
ทิ้งด้วยขวาเลยครับศอกของทางด้านคชสาร
เอาละครับ นี่ครับของหนักของแรงอยู่ตรงนี้แหละครับ โอ้โห
ศึกเล็กนั้นมีหมัดฮุกซ้ายหน้าที่อันตรายครับแล้วก็ขวาตรง
ที่สำคัญลูกล่อลูกชนครับ ธนูศึกเล็กแม่พลสามพยายามจะจิ้มลำตัว
กระแทกซ้ายวัดระยะครับ โอ้โหทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับธนูศึกเล็ก
ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยต้องยอมรับครับว่าธนูศึกเล็กนี่
ดูดีกว่าแน่ครับแต่ความสดตอนนี้กำลังขึ้นหิ้งครับ
จะผ่านธนูศึกเล็กได้หรือไม่ครับเดี๋ยวดูกัน
ช้างกระแทกมายับซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาโอ้โหเจอซ้ายหน้าสวนเลยครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับ วัดระยะมาครับแล้วก็ถีบ
รุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่อย่างนี้ก็สนุกเลยครับ

ทางด้านคชสาร โอ้โหนี่ครับ รู้เลยครับ ดึงนิดเดียวแล้วก็ตวัดซ้ายสูงครับ

ยายามจะฮุกซ้ายบริเวณใบหน้าครับ

กะเอาให้อยู่ครับธนูศึกเล็ก

เกี่ยวปลายจมูกไปนิดเดียวครับ
ได้เสียวด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เพชรอีสานพยายามจะกระแทกซ้ายครับกรรมการเตือนทั้งคู่ครับหมดยกแรกครับ
พักกันแป๊บเดียวเท่านั้นครับ เอาละครับกลับมาติดตามความมันกันต่อครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับในคู่ที่ห้านี่คือชมหน้าของธนูศึกเล็กอขวัญเมืองนักชกรุ่นพี่ครับ วันนี้ต่อน้ำหนักให้หนึ่งกิโล
กรัมกับทางด้านคชสารสอบุญจันทร์ครับในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมต่อ ห้าสิบเจ็ด ครับ โอ้ดูครับจังหวะตวัดแข้ง
ซ้ายพยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอ

แล้วนี่ครับเอาคืนด้วยแข้งขวาเลยครับ

ยกแรกผ่านไปครับแค่น้ำจิ้ม
ครับ เดี๋ยวดูเมนคอร์สครับ

โดยท่านประธานที่ปรึกษาคุณนวัดต่อเจริญสุขนะครับ

จำกัดนั้นจะนำทีมงานไปทอดกฐินสามัคคี
ณวัดไผ่โรงวัวหลวงพ่อขอมนะครับ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อสมทบทุนบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์สมเด็จพุทธโคดม

ครับยกที่สอง เริ่มแล้วครับ

พยายามจะปักศอกสวนเลยครับรุ่นน้องคชสาร
โอ้แล้วนี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองเจอหมัดฮุกซ้าย
และศอกซ้ายของธนูศึกเล็ก
โอ้มาเป็นชุดเหมือนกันครับ เป็นมวยทรงคล้ายๆกันแต่

อุ้ยจุกครับทางด้านธนูศึกเล็ก
โอ้โหแม่แต่ไม่มีสำออยครับ
จังหวัดต่อยหมัดหนึ่งสองและเสียบด้วยเข่าซ้ายของคชสารครับ
แต่ตามกฎกติกานี่เรา สามารถ ให้พักได้ครับต้อง พักครับ
จนกว่าจะหายครับ เดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ชมกันแน่นอนครับ

ต้องชื่นชมเลยครับ เดี๋ยวดูครับนี่ครับมาแล้วครับ

อ่าจังหวะนี่ครับ อีกมุมโอ้โห โอ้ย
ไม่ได้เจตนาเลยครับ ไม่ได้เจตนาครับ
แล้วดูครับเสียงตบมือจากแฟนมวยนั้นลั่นสนามเลยครับ
นี่ครับกีฬาของลูกผู้ชายผิดพลาดขออภัยกันครับ
ศึกเล็กเจ็บเล็กเจ็บน้อยก็ให้อภัยน้องครับ
ไม่มีสำออยนี่แหละครับกีฬาของลูกผู้ชาย
ที่พี่เรียนไปเอาละครับ

โอ้โห เป็นเกมที่เดือดเลยครับ
ในขวางหน้าไว้ครับ

เต็มแข้งครับ

ธนูศึกเล็กอาศัยลูกเก๋าแล้วครับ

จะขวางหน้าแน่แล้วพยายามจะขวาง

ส่วนธนูศึกเล็กโดนแล้วแกคืนเป็นชุดครับ
หมัดหนึ่งสองแล้วพยายามจะเข้าใน

ศึกเล็กนั้นเป็นมวยที่ต้องบอกว่าโดนไม่ได้ครับ

โดนแล้วพยายามจะเอาคืนครับ

ครับวางด้วยซ้ายโอ้ยแม่ตัวนี่โยนตาม

เกมเริ่มละอุครับผ่านไปสองยก
ระหว่างธนูศึกเล็กอขวัญเมืองครับกับคชสาร ส.บุญจันทร์
ครับพยายามเปิดฉากลำตัวสลับใบหน้าครับ
หมัดชุดของทางด้าน นี่ครับโคชสรรแล้วดูครับ
จังหวะแทงซ้ายครับโอ้โห
เห็นแล้วเสียวไส้แทนท่านชายหลายคนนะครับ
โดนไปแบบนี้ครับต้องบอกว่าสีหน้าการออกเลยครับธนูศึกเล็ก
เลือดนักสู้ของธนูศึกเล็กเลยครับ
ผ่านไปเพียงแค่สองยกครับยังมีเวลาอีกเยอะครับ

กับโคชสารสบุญจันทร์นักชกรุ่นน้อง

เบียดเข้าหาเหมือนเดิมครับธนูศึกเล็ก
อยากจะขู่รุ่นน้องแต่โอ้โหนี่ครับจังหวะเสียบเข่าซ้าย
ดูครับความแข็งแรงครับถึงแม้ว่าจะตัวเล็กกว่าครับ
แต่วงในแกกดแขนนักชกรุ่นน้องตัวใหญ่กว่าอยู่เลยครับ
ครับจังหวะขวางหน้าของธนูศึกเล็กกรรมการแยกออกมา
โอ้โหคชสารพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวา
มาแล้วครับศอกขวาของธนูศึกเล็ก
แล้วจังหวะขวางหน้าเสียบด้วยเขาขวา
วงในเป็น

ดูครับวงใน

ทางด้านคชสาร

ซ้ายแล้วขวางหน้า

นูศึกเล็ก

เสียบด้วยเขาซ้าย

เล็กครับ

จัดสีบด้วยครับจัดสีบด้วยครับ

ซ้ายเติมเข้าไป

เสียบ

จัดสีบด้วยครับจัดสีบด้วยครับ

ดู

ธนูศึก